ความรับผิดชอบเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นสิ่งที่เราบอกให้คนนั้น
มีความรับผิดชอบไม่ได้เขาต้องสำนึกด้วยตัวเอง

เจ้าของรถกระบะนะ จอดรถไว้โดนรถมาชน
แต่ตัวเจ้าของเนี่ยชื่นชมคนที่มาชนเพราะแบบนี้ฮะ

จะเห็นว่ารถเก่งคันนี้จู่ก็มาชนหน้าของกระบะไป
โอ้โห บ้านหลังนี้อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
จากนั้นเนี่ยนี่ฮะคนในรถลงมา
ผู้หญิงลงมาก่อน ผู้ชายผู้ชายลงมานะ

รถกระบะเนี่ยไฟเลี้ยวแตกเขาก็มองเข้าไปในบ้าน
มองเข้าไปในบ้านดูมีใครอยู่ในบ้านไหมเนี่ย อืม
แต่ไม่เห็นใครนี่ฮะตอนสำรวจความเสียหายอยู่
พอไม่เห็นใครในบ้านก็เลย ทำยังไงดี
เราอยากจะรับผิดชอบ เราเขียนเบอร์โทรติดต่อไว้ครับ อ๋อ อ้อ ๆ ค่ะ
เขียนไว้ตอนแรกเนี่ยเขาเอาไอ้ที่เขียนเบอร์ไว้นะ
ไปติดตรงไฟเลี้ยว นี่ติดไว้ก่อน
สักพักพอจะขึ้นรถคุณผู้ชมฮะ
เขาเห็นกล้องวงจรปิดนี่เขาชูเลย
โหพี่ ชูให้ดูเลยว่าผมเป็นคนเขียนกระดาษใบนี้นะ

คือเขาเอากระดาษไปชูใส่กล้องถูกไหม ใช่
เออนี่ฮะเหตุเกิดวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาครับ
เจ้าของรถชื่อว่าคุณวรันพรเนี่ยบอกว่า
เช้าวันรุ่งขึ้นหลังเกิดเหตุเป็นเจ้าของรถ

คู่กรณีมาแสดงความรับผิดชอบที่บ้านเลยครับ
ก็เลยคุยตกลงกันว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันซ่อมเองนะ
เดี๋ยวฉันซ่อมรถเองเพราะว่ามันเสียหายแค่เล็กน้อยเท่านั้น
แล้วคุณวรันพรก็ชมคู่กรณีด้วยที่แสดงความรับผิดชอบแบบนั้นครับ

ส่วนคนที่ถูกรถจอดขวางหน้า
วันนี้ครับคุณผู้ชมมีวิธีแก้ไขมีวิธีแก้ดีมามาฝากกัน
แชร์วิธีนี้เลยครับเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเนี่ย
เขาบอกว่าเขาตามหาเจ้าของรถไม่ได้มาจอด
ขวางหน้าสองวันแล้วเนี่ยเขาเอารถแบ็คโฮ
เอารถแบ็คโฮมาเลยฮะ นำรถแบ็คโฮเข้าทำงานเนี่ย
โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้เจ้าหน้าที่ไปยกรถออก
ซึ่งเจ้าของรถจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่ายกรถเองด้วยนะครับ
นี่ ยกออกไปเลยเขาโดยบอกว่าทำแบบนี้ไม่ต้องมีปัญหากับใครด้วยนะ
อย่าไปเคลื่อนย้ายรถเองอย่าไปทำความเสียหายรถ

ก็บอกขั้นตอนคือโทรบอกหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
บอกเจ้าหน้าที่ไปแจ้งความให้มาจากการยกออกไป
เรื่องนี้เกิดขึ้นในพื้นที่สภ.ดอนหัวร่อจังหวัดชลบุรีครับ อืม